อีกหนึ่งเหตุผลนะคะว่าทำไมจะต้องฉีดวัคซีนให้กับอสมหรืออาสาสมัคร

เพราะเขาเหล่านี้จะต้องลงพื้นที่ไปนะคะ
สมมุติว่าคุณอรัชพรเดินทางไปที่จังหวัดอุบลราชธานี
ซักประวัติคุณจะต้องกักตัวแล้วมันเป็นการทำงานที่ค่อนข้างใกล้ชิด
เพราะว่าต้องเจอกับคนที่เข้ามาใหม่โดยที่ไม่รู้ว่าเขาติดเชื้อหรือยัง
ใช่นะคะเอาที่พูดแบบนี้เพราะคุณลุงที่เป็นอาสาสมัคร
สาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
อายุห้าสิบสองปีค่ะก็ตระเวนทำงานลักษณะเป็นอสมนี่แหละนะคะ

หลังจากนั้นก็ยังคงทำงานอยู่โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองติดเชื้อโควิด สิบเก้า
และเสียชีวิตนะคะในวันที่รู้ผลเนี่ยนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซานำร่าง
ของนายเทพรัฐวิมลรัฐอายุห้าสิบสองปีค่ะอสมบางตีนเป็ดอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา
เป็นผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้ารายที่หกของจังหวัดไปชาปนกิจ
ที่วัดดอนทองตำบลบางตีนเป็ดนะคะ
ดูประวัติของผู้เสียชีวิตหน่อยนะคะ
มีอาชีพขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างภายในชุมชนและหมู่บ้านใกล้เคียง
อกจากนี้มีหน้าที่อีกหนึ่งหน้าที่ก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
ทีนี้เริ่มมีอาการโควิด สิบเก้า เมื่อวันจันทร์ที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
และมาเสียชีวิตช่วงเย็นของวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะคะ
วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมไปดูไทม์ไลน์กันหน่อยค่ะ
คือเป็นหนึ่งวันหลังจากที่ผู้ตายเริ่มมีอาการ
ยังทำงานอยู่เลยนะคะเป็นอสมนี่แหละ
และไปทำงานร่วมกับอสมคนอื่น
วันนั้นทำงานก็คือการลงพื้นที่ตามบ้านประชาชนรณรงค์
ให้คนมาฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
แต่ทีนี้หลังจากตรวจสอบไปนะคะ
ผู้ตายไม่เคยออกไปนอกชุมชน
เลยคาดว่าอาจมีคนในชุมชนที่ติดเชื้อแต่ยังไม่ได้แสดงอาการค่ะ

เจ้าหน้าที่สาธารณสุขต้องเร่งปูพรมตรวจหาผู้มีเชื้อ
ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบางตีนเป็ดค่ะมากว่าสี่ร้อยคน

เนื่องจากผู้ตายเป็นอสมและมีอาชีพขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
จึงเป็นลักษณะงานที่จะต้องพบปะผู้คนเป็นจำนวนมากในชุมชน
โดยเฉพาะการทำหน้าที่อสมนะคะ
จะต้องไปในจุดเสี่ยงจะต้องไปเจอกับคนเสี่ยงด้วย
หนึ่งในนั้นนะคะที่มารับการตรวจโควิด สิบเก้า
นางสาววาสิตาบอกว่าที่มาตรวจเนี่ย
เพราะว่าเคยใช้บริการรถจักรยานยนต์รับจ้างของผู้เสียชีวิต
หน้าไม่กี่วันที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ย
และนอกจากนี้บอกว่าผู้เสียชีวิตมาหาที่บ้านด้วย
มาขออุ้มหลานสาวเป็นแฝดค่ะวัยห้าเดือน

มากันทั้งครอบครัวรวมถึงหลานแฝดทั้งสองคนด้วย
ซึ่งหลังจากการตรวจเชื้อตัวเองและครอบครัวจะกักตัว

กลัวหลานสาววัยห้าเดือนจะติดโควิดสิบเก้าค่ะ

ผอโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนบางตีนเป็ดนะคะ
เปิดเผยเรื่องนี้บอกว่าผลตรวจในครอบครัวของผู้เสียชีวิต

มีผลบวกสี่รายประกอบดังนี้นะคะ
แม่ของผู้เสียชีวิตอายุแปดสิบห้าปี
ภรรยาของผู้เสียชีวิตอายุสี่สิบเก้าปี
แต่ทีนี้มีให้ข้อมูลเพิ่มเติมไปด้วยนะคะ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตทำงานอยู่ที่โรงงานผลิตสายไฟตำบลเสม็ดใต้
ลูกชายของผู้เสียชีวิตก็ติดโควิดสิบเก้า

ลูกสะพ้ายก็ติดโควิดสิบเก้าค่ะ
ทำงานอยู่ที่ร้านขายอะไหล่รถยนต์

ซึ่งทั้งสี่คนนะคะหลังจากผลตรวจออกแล้ว

ก็คือเมื่อวานนี้ทั้งสี่คนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองติดโควิดสิบเก้าเนี่ยค่ะ
เดินทางไปรับศพผู้ตายที่โรงพยาบาลพุทธโสธร
และนอกจากนี้ต้องไปทำเรื่องแจ้งตายด้วย
ที่เทศบาลเมืองฉะเชิงเศร้า
และนอกจากนี้ค่ะคือก่อนหน้านี้ที่ยังไม่รู้ตัวเนี่ยนะคะ อืม

ก็น่าจะต้องมีการตรวจเชิงลุกแล้วล่ะเนาะ
ใช่ค่ะตอนนี้เองนะคะเจ้าหน้าที่บอกไม่รอค่ะ
ไปตรวจเชิงรุกสถานที่ที่ทำงานของบุคคลทั้งสี่ทั้งสามคนนี้นะคะ
ขณะนี้ประชาสัมพันธ์ด้วยเพิ่มเติมไปยังร้านค้าต่างๆที่บุคคลทั้งสามคนนี้ทำงานอยู่
เขาบอกว่าถ้าใครมีความเสี่ยงสูงมาตรวจก่อนเลยนะคะ

ถ้าตรวจแล้วก็จะต้องกักตัวไปไหนไม่ได้
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวมีถุงยางชีพมีอาหารบริการด้วยนะคะ
คือตอนนี้คิดว่านอกจากตรวจเชิงลุกแล้วเนี่ยฉีดวัคซีนเชิงลุกต้องทำด้วยแล้วล่ะ
คือยังไงดีล่ะกลุ่มอาชีพเสี่ยงอย่างอสมเนี่ยยังมีอีกหลายคน
หน้ายังมีอีกหลายคนนะคะที่ยังไม่ได้รับวัคซีน

รวมถึงครอบครัวของคนที่ทำงานตรงนี้ด้วย
ป้องกันการเกิดคลัสเตอร์ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมเรายังตาม